ปรากฏว่ามีกระบะชนท้ายเข้าไป
ก็ทีแรกนึกว่าอ้าวฝั่งผู้หญิงที่เป็นชาวจีนเนี่ย

แล้วไหนที่บอกต่างคนต่างซ่อม

จะเอาเอาค่าเสียหายหลักล้านนะคุณผู้ชม
ปาดเหงื่อ ปาดเหงื่อจริง ปาดเหงื่อสิ
คือประเมินค่าซ่อมก่อนเลยนะ
ล้านสาม ค่าซ่อม โอ้

ทำไมขับรถคันละสี่สิบกว่าล้าน
มีหลายสาขามีทั้งในพัทยา
พัทยาแล้วก็กรุงเทพมหานคร

สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวงลาดกระบังนะครับไปแจ้ง

รับว่าเบรกกระทันหันแต่น่าจะเป็นความเข้าใจผิด
เพราะสื่อสารกันไม่เข้าใจเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ใจดี
แต่เธอพูดภาษาไทยไม่ได้ วันเกิดเหตุเธอเอารถจะไปเช็คระยะ อืม
คุณผู้ชมครับจะไปเช็คระยะก็ขี่ได้ขับความเร็วปกติ
อยู่เลนขวาจากนั้นรถข้างหน้าชะลอเธอก็ชะลอ
รถข้างหน้าชะลอเธอชะลอแล้วรถกระบะคู่กรณีก็ตึ้มเขาให้ที่ท้ายรถเธอ
พอเกิดเหตุเท่านั้นแหละคุณผู้ชมก็มีการสื่อสารกับคู่กรณีเหมือนกัน
ตั้งใจจะบอกว่าขับตามมาที่ศูนย์นะเพราะว่านัดประกันเอาไว้ที่ศูนย์แล้ว
แต่คนขับรถกระบะเข้าใจไปยังไงก็ไม่รู้
เขาขับวันนั้นมันมีจี้กันมาก่อนไหมขับแบบปัดกันไปปัดกันมาไหมหรือว่าก็ขับมาปกติ อืมปกติครับปกติ
ครับปกติครับผมถามแล้วครับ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

มาเรื่อยๆ ครับ ครับ
嗯，那天你加多多多少？

ก็คือให้ประกันไปดูแลแหละครับอันนี้ให้
คุณผู้ชมยังมีบางคนสับสนอยู่
ว่าเอ๊ะทำไมอายุยี่สิบกว่าขับรถตั้งสี่สิบกว่าล้าน

ใช่ อ่าเจ้าของโรลส์ รอย นะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนี้เราไปคุย กันที่ ทางศูนย์ก็แล้วกัน
ก็บอกว่าต่อจากนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไป
ก็จะเรียกคู่เจรจามาคู่กรณีมาเจรจาก็สุดแท้แต่
เธอก็ยินดีคุยนะว่าจะรับผิดชอบอย่างไรได้บ้าง
แต่ยืนยันว่าไม่มีต่างคนต่างซ่อมนะจ๊ะ

เอามาละมาประเมินเนี่ยเมื่อกี้เบิร์ต
โอ้โหเบิร์ตพูดเกินไปหรือเปล่าล้านสาม
ไม่แต่เอาก็จริงนะวันนั้นที่คุยกัน
คือในเพจเขาก็เปิดราคาแค่ไฟท้ายอย่างเดียว

ไฟท้ายข้างละสามแสน
กันชนหลังสองแสนห้า
ฝากระโปรงหลังพร้อมเซ็นเซอร์สามแสนบาท
ยังไม่รวมค่าทำสีและอะไรอื่นนะจ๊ะ

ใช่ไหม อ่า อ่า นี่แหละครับเอาคุณผู้ชมครับ

ไปอยู่ที่อู่ครับอู่ในจังหวัดชนบุรี
แสนหนึ่งครับหนึ่งแสนบาทนะครับช่างไม่ได้ลงมือซ่อมนะโอ้โห
เคราะห์ข่าวเคราะห์จริงๆน้องเอ้ย คือประกันขาดว่ะ สองวันโอ้โหประกันขาดมาสองวันคุณผู้ชมก่อนเกิดเหตุ ทำไมอะ ประกันนะดิขาดมาเท่าไหร่นานยังโอ้ย สองวัน
ไปดูเลยนะคุณผู้ชมออกไปดูเลยนะจบข่าวนี้ก็ได้ออกไปดูรถที่ประกันหมดเมื่อไหร่
อย่าให้มันขาดต่อซะก่อนไม่ต้องไปกลัวว่าเดี๋ยวจะเสียเปรียบเพราะว่าเขาจะถ้าไปต่อเลยเนี่ยเขาจะต่อเนื่องวันให้กัน
ไม่ซ้อนหรอกไม่ไม่ขาดทุน คุณแซมอะคุณแซมเจ้าของรถกระบะออกมาเปิดเผยบอกว่านะครับ

คือเขาบอกว่าเรื่องรถกระบะแต่งน่ะ

คุณแซมบอกว่าเขาเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
ขับรถแต่งแล้วก็ชอบการแต่งรถ
อยากจะถามคนคอมเมนต์ว่าซื้อได้หรือเปล่า

ซื้อรถคันใหม่เออนี่ผมไม่เข้าใจจริงนะ
คุณผู้ชมถ้าเข้าใจขอความรู้หน่อย
มาบอกหน่อยว่าที่ที่ชาวเน็ตเขาพูดว่า

เขาเป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับ

ไปนั่งดูคอมเมนต์บางคนก็โอ้โหต้องขายไตใช้หนี้
บางคนบอกอ้าวห้าวจนชินใช้ติดหนี้จนตายอะไรอย่างนี้แบบ

มันก็เป็นบทเรียนให้เราเวลาเราดูข่าวแบบนี้เนาะ
ระมัดระวังเรื่องการขับรถมากขึ้นนะคะ

อันนี้คือ ต่ออัน นี้เออ สำคัญมาก นะ เออเนี่ยจะกลับไปดูเลยอะ เออ ดู ดีนะ สำคัญนะเอ